วันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมทั้งสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเข้าตรวจสอบในเรื่องของความปลอดภัย
โครงสร้างของอาคารนะคะรวมทั้งหาสาเหตุด้วยค่ะ
วันนี้ก็ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจนครบาลบางพลัดเจ้าหน้าที่สำนักงานโยธากรุงเทพมหานคร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างของอาคารแล้วก็ไปเก็บหลักฐาน
หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณชั้นสามและชั้นสี่ของโซนโรงภาพยนตร์
จนเป็นเหตุให้หลังคาที่เป็นโครงสร้างเหล็กซุดตัวลงมาเมื่อวานนี้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่สำนักการโยธาเข้าไปเป็นชุดแรกเพื่อไปตรวจสอบโครงสร้างของเหล็กของตัวอาคารก่อน
ซุดตัวหรือได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใด
รวมไปถึงไปตรวจสอบความปลอดภัยบนอาคารว่าจะอนุญาตให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปได้หรือไม่
เนื่องจากว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ฉีดน้ำเข้าไปภายในที่เกิดเหตุ
เกรงว่าอาจจะซุดตัวและทำให้เกิดอันตรายได้
ขณะที่เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปเก็บหลักฐานครับเพื่อไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้
รวมไปทั้งตรวจสอบรายละเอียดของตัวอาคารด้วย
นอกจากนี้ทางห้างสรรพสินค้าเมเจอร์ก็ยังได้ตั้งศูนย์อำนวยการบริเวณหน้าห้าง
เพื่อให้ผู้ประกอบการไปลงชื่อเข้าตรวจสอบทรัพย์สินภายในร้านนะครับ
ซึ่งเจ้าของร้านทำผมแห่งหนึ่งภายในห้างก็บอกว่า
ต้องการเข้าไปสำรวจทรัพย์สินในร้านที่มีอยู่ที่บริเวณชั้นสอง
ซึ่งภายในมีทรัพย์สินหลายอย่างครับเพราะว่าช่วงเกิดเหตุนั้นเป็นช่วงที่คนวิ่งลงมาจากชั้นสาม
แล้วก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจำนวนมากจึงรีบออกมาจากอาคาร
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เปิดให้เข้าไปภายในเนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยครับ